เรื่องของแอมสายนายกันหน่อยค่ะแอมสายนายเนี่ยนะคะสูญเสียลูกในคลันผ่าตัดออกเมื่อเดือน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทารกเนี่ยอายุในครรภ์เจ็ดเดือน
ก็คือพูดง่ายๆเธอแท้งลูกนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าในส่วนของทนายพัฒน์
ทนายพัฒน์ไปพูดคุยกับแอม นะคะแล้วแอมเนี่ยก็บอกกับทนายบอกว่าก่อนแท้งลูกเนี่ยครับ
มีในตำรวจในทีมของบิ๊กโจ๊กไปพูดอะไรกับเธอสักอย่างหนึ่งนะคะ
ทำให้เธอเกิดความกดดันมีความเครียดสะสมก็ทำให้แท้งลูกค่ะ
ซึ่งทนายพัฒน์บอกว่าตรงนี้จะฟ้องร้องนะคะทนายพัฒน์หรือนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์นะคะ
ไปเยี่ยมนะคะแอมที่โรงพยาบาลทันทสถานหลังจากที่แอมผ่าตัดเอาลูกในครรภ์ที่เสียชีวิต
เมื่อวัยเจ็ดเดือนออกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วทนายพัฒน์ได้ส่งร่างของทารกให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจชนสูตรอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะวันนี้ก็เข้ามาสอบถามกับแอมด้วยตัวเอง
ว่าการแท้งลูกเกิดจากอะไรใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมและพูดคุยประมาณหนึ่งชั่วโมง
เป็นการสนทนาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะว่าแอมอยู่ระหว่างกักตัวค่ะ
ก็ไม่สามารถคุยกันตัวต่อตัวได้นะคะทนายพัฒน์เนี่ยหลังจากที่พูดคุยกับแอม
ก็บอกผู้สื่อข่าวบอกว่าระหว่างคุยกันเนี่ยแอมได้จดบันทึกคำพูดของตัวเองทุกคำในหนังสือ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมา ซึ่งทนายพัฒน์บอกว่าแอมให้ข้อมูลก่อนหน้าที่จะแท้งลูกหนึ่งสัปดาห์ว่า
มีตำรวจหนึ่งนายที่อยู่ในทีมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้าไปพูดคุยกับแอมในลักษณะกดดันจนทำให้แอมเกิดความเครียดสะสมส่งผลกับลูกในท้อง
จากนั้น สิบเจ็ด มิถุนายน เธอเริ่มมีอาการปวดท้องแต่ก็ยังทนได้นะคะทนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เริ่มจุกใต้ลิ้นปี่ แน่นท้อง มือเท้าแข็งความดันสูงนะคะ จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาให้ยา
สิบมิถุนายนปรากฏว่าเด็กในท้องหัวใจเต้นอ่อนนะคะคลื่นหัวใจเต้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจากเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบจากหนึ่งร้อยห้าสิบ พอยี่สิบเอ็ดมิถุนายนช่วงตีสามเนี่ยเธอก็ เริ่มนอนไม่หลับละลูกดิ้นพอแปดโมงมาอัลตราซาวด์ถึงพบว่าลูกเสียชีวิตก็เลยไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลตำรวจก็เลยมองว่าเครับ ป็นการปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตหรือเปล่านะคะก็เป็นการเตรียมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีอาญากับ
เจ้าพนักงานรายนี้ค่ะ จะเรียกว่าเป็นคณะทำงานมากกว่า แต่ถ้าเป็นระบุตัวตนก็คือเป็นคนนี้ ถามว่าถ้าเข้ามาก็คงไม่ได้ทำไม่ได้เข้ามาโดยส่วนตัวคือเข้ามาในหน้าที่ แต่การกระทำที่เขาทำอาจจะไม่ใช่หน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เขาทำ แบบนั้นอาจจะเป็นความผิดเฉพาะตัวส่วนตัวอันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของการ ฟ้องคดี
ตอนที่ตำรวจเข้าไปเขาก็บอกว่าเขาได้รับอนุญาตทุกครั้ง
ส่วนทารกในคันของแอมเนี่ยอันนี้ต้องฟังจากแพทย์นะคะ

อันนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรื่องนี้ค่ะ